สักครู่ที่ผ่านมาก็เพิ่งจะจบไปไม่นานสำหรับฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย ครับ
มันจบแล้วครับแฟนบอลแต่ว่าต้องยอมรับว่าทุกคนก็คงสู้เต็มที่แล้วแหละ
แต่สู้ไม่ได้ก็คือสู้ไม่ได้แล้ววันนี้นะครับ
ต้องยอมรับว่าอีรานเขาก็มาดีด้วย โอ้อีรานนะครับต้องบอกว่า
ก็ถือว่าพัฒนาขึ้นเรื่อยนะสำหรับทีมชาติอิราณ
คือเขาเป็นเบอร์ต้นเป็นเบอร์หนึ่งของเอเชียอยู่แล้ว
อีรานนี่ก็เอาชนะบราซิลมาได้ในรอบสิบหกทีมนะ
แม้ว่าจะเป็นการเอาชนะจุดโทษก็ตามแต่พวกเขาสู้กับทีมระดับโลกได้สูสีแล้ว
ใช่แล้วก็จบเป็นเบอร์สามโลกล่าสุดเลยนะครับ

คือไทยเนี่ยก็ไม่ได้กลัวหรอกเพราะว่าเราก็เคยชนะมาหมาดเหมือนกัน
เราก็แพ้ไป สี่ต่อสิบ แต่ก่อนหน้าที่เราจะโดนนำเนี่ย
เรานำก่อน สองหนึ่ง นะครับ
และนี่ครับเกมจังหวะที่ออกสตาร์ทมาสิบเอ็ดวินาที

เป็นจุดเปลี่ยนเหมือนกันนะการโดนเร็วแบบนี้

คือเขาใช้โอกาสไม่เปลืองนะสำหรับอีราน

กัปตันทีมที่ชาร์จเสาสองลูกนี้เข้าประตูไปครับ
เล่นคิกอินนะครับจังหวะเราเผลอนิดเดียวครับ

ยิงให้กับอีรานนำสี่ศูนย์นาทีที่หกคุณชนะ
แต่ต้านไม่อยู่จริงแล้วก็เป็นอิราณนะครับ

ถือว่ายิงด้วยสัญชาติยานแล้วก็ยิงดีจริงนะ
หมุนตัวยิงตามน้ำแล้วก็เข้ามุมเป๊ะเลยครับ
ลูกนี้ต้องต้องซ้อมมาแล้วก็เป็นลูกถนัดนะครับ
แล้วก็โดนอีกครับทีเด็ดหลังครับ ครับ
ยิงหกหลายยี่หร่านนำหกศูนย์นาทียี่สิบสอง
ทีเดียวกันนะครับไทยมาได้ตีตื้นนะครับ
เป็นหนึ่งต่อหกจากจิรวัตรสอนวิเชียนนะครับ
ครับคือเราใช้ในช่วงพิเศษแรกนะแต่ว่าเราไม่ได้
หลังจากนั้นก็พยายามกับลูกที่สองแล้วเนี่ยครับ
อีรานเนี่ยมาโอกาสไม่เปลืองครับเน้นการสวนกลับด้วยซ้ำ
เล่นบอลยาวบอลทะแยงได้ประตูหนีครับ
อิราณชนะขาดลอย เก้า ประตูต่อหนึ่งนะครับ
สถิตินี้เคยเกือบเทียบเท่าในครั้งหนึ่งที่เราเคยแพ้อิราณเนี่ยมากสุดก็คือ สิบ ประตูต่อหนึ่ง
ตอนนั้นเราก็ยังไม่ค่อยที่จะสามารถสู้กับทีมชั้นนำได้
แต่ก็ถือว่าเราสู้เต็มที่แต่ครั้งนี้ครับโอ้โหไม่น่าเชื่อเหมือนกัน
ส่วนผลที่จบไปแล้วนะครับ
เลบานอนเสมอกับอีรักษ์ในเวลาแล้วก็ในช่วงการต่อเวลาพิเศษเนี่ยสองประตูต่อสอง
แต่สุดท้ายเป็นอีรักนะครับที่สามารถเอาชนะจุดโทษไปได้ เก้า ประตูต่อ แปด นะครับ สกอร์รวมนะครับก็เป็นทางอิรักนั้นเข้าสู่รอบรองชนะ
คืออันดับหนึ่งอันดับสองสายดี เข้าเลยขอสายซีขออภัย อีกกลุ่มหนึ่ง
ส่วนกลุ่มนี้ตกรอบหมดทั้งไทยแล้วก็เลบานอนนะครับ
ส่วนที่จะเตะกันในเวลา สิบแปดนาฬิกาอีก สอง คู่นะครับ ญี่ปุ่นเจอกับบาเรนและเวียดนามเจอกับอุซเบกิสถาน
ตอนนี้ก็เหลือเวียดนามอีกหนึ่งตัวแทนจากย่านอาเซียนที่ยังหลงเหลืออยู่เดี๋ยวต้องติดตามดูว่าผลงานจะเป็นอย่างไรนะครับ